คุณผู้ชมไปช่วยดูรอยเท้ากันหน่อยมีบ้านหลังนึงค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีเจ้าของบ้านเขาร้องเข้ามาว่าช่วยไปดูให้หน่อย
อยู่ดีที่บ้านมีรอยเท้าเหมือนรอยเท้าเด็กอะค่ะคุณผู้ชมเป็นสีขาวนะ
บนบันได ถี่พื้นบ้านหลังทีวีหน้าต่างที่เป็นกระจกอะไรแบบนี้
แล้วลอยเท้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้คือสามีพระยาคู่นี้นะคะอายุสิบเก้าทั้งคู่คุณแฟรงค์กับคุณส้ม
บอกว่าเนี่ยมันมีรอยเท้าในบ้านเต็มเลย ไม่รู้มาได้ยังไง อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบให้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยรอยแบบเนี้ย
นี่ค่ะเต็มเลย บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนสองชั้นอยู่ตรงกับหน้าวัดนะคะ ครับ
รอยเท้าจะเป็นสีขาวแล้วมันเล็กอะ เหมือนเป็นรอยเท้าเด็ก
ระเบียงบ้านชั้นสองเดี๋ยวไปดูนะคะจะมีลูกมะนาวลูกนึงวางทิ้งไว้
นี่เดี๋ยวบันไดบ้านเห็นไหมมีแบบนี้ค่ะ เออ คุณแฟรงค์ค่ะคุณภูทะเนศยุภาพินอายุสิบเก้าปี
บอกว่าเนี่ยสงสัยเป็นรอยเท้ากุมารทองพี่อุ๋ย เขาไม่มีเด็กที่บ้านใช่ไหม
เขาบอกไม่มีไม่มีค่ะเขาเลยสงสัยว่าเป็นกุมารทอง นางสาวอุทัยรัฐ
หรือคุณส้มอายุสิบเก้าปีผู้เป็นภรรยาก็บอกว่าเธอก็ว่ากุมารทองนั่นแหละ
กุมารทองคงตามมาจากข้างทางเธอบอกว่าคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
กับแฟนขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านช่วงต้นเดือนมิถุนายน
อยู่ดีได้ยินเสียงหัวเราะอยู่ข้างทางก็เลยส่งเสียงร้องทักไป
พอกลับมาบ้านได้สามวันได้ยินเสียงเด็กร้องในบ้าน
ได้ยินเสียงคนเดินบนบ้านทั้งที่ไม่มีใครอยู่
วันที่ผ่านมามีกระป๋องแป้งหกกระจายอยู่ในห้อง
ก็ถามพ่อแม่ว่าน้องวัยสี่ขวบเล่นแป้งในห้องหรือเปล่า
ทุกคนบอกว่าไม่มีไม่มีใครเข้าไปเธอก็เลยเอาแป้งไปเทในพื้นห้อง
เพราะอยากรู้ว่ามันคืออะไรพอรุ่งเช้าเท่านั้นแหละ
รอยเท้าขาวแบบนี้ค่ะเต็มบ้านเลย
ห้องนอนบันไดบ้าน หน้ารถจักรยานยนต์
หนักสุดคือลูกมะนาวจากต้นที่อยู่ข้างบ้าน
มาอยู่ในห้องของคนในบ้านได้ยังไง

แต่เขามีน้องสาวอยู่สี่ขวบใช่ไหม ใช่เธอบอกว่ามันไม่
ถามแล้วค่ะไม่เกี่ยวไม่ได้มีใครมาเดินในบ้าน
ก็เลยสงสัยว่าเป็นกุมารเลยตั้งชื่อให้ว่าน้องมะนาวตั้ง
ชื่อให้เลยนะคะ เพราะว่าฝันว่ามีเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นกับน้องสาววัยสี่ขวบ อืม
น้องมะนาวกุมารทองต้องการอะไรก็ไม่รู้แหละแต่สงสัยจะมาดีละมั้ง
ก็เลยอยากจะให้มาดูให้หน่อยให้ทีมข่าวไปดูให้หน่อย
แล้วก็อยากให้หมอปลาไปดูให้ด้วยค่ะ
เขามาจริงไหมใช่กุมารไหมจุดประสงค์มาเพื่ออะไร
แล้วก็มาดีหรือเขามาร้ายอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าเขามาจากไหน
เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่ซื้อบ้านมาหลายปีมากไม่เคยมีเรื่องอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเลย
แม้กระทั่งตาเสียในบ้านบุญร้อยวันไม่ได้ทำให้แกกระดูกก็อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวกับผีอย่างนี้ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีเรื่องนี้ขึ้นก็เลยอยากรู้ว่าเขามาจากไหนตามมาเพราะหนูพูดจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์ ครับ
บอกว่ามันเหมือนแบบเอามือไปทำเลยอะเอามือไปแบบโดนแป้งแล้วก็ไปแปะ
กำมือไว้แล้วก็ไปแปะ อะไรอย่างเงี้ย

เหมือนแบบกำมือแล้วก็เปื้อนแป้งแล้วแบบเอากำมือไปแปะ
แต่คนที่บ้านเขายืนยันว่าไม่ได้มีใครทำ ค่ะคุณแฟรงก์ก็บอกเหมือนกันค่ะ
บอกว่าสงสัยเป็นรอยเท้ากุมารจริงจริงนะคะตู้เสื้อผ้าขอบเตียงหลังทีวีบนกระเป๋าสตางค์
บนโทรศัพท์มือถือก็มี บนตัวเองยังมีเลยบนร่างกายของตัวเองอะ อุ้ยขึ้นหมดเลยเหรอ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่ารู้สึกเจ็บเรียกแฟนให้มาดูเอ้ามีรอยเท้าอยู่บนตัว
อย่างเมื่อวานนี้ไปเหยียบกระเป๋า แล้วก็วันนี้ไปที่ร้านก็ไปเหยียบที่โต๊ะที่ร้านอีก
แล้วก็เอารถไปจอดก็ไปเหยียบที่เบาะอีก ก็คือเหมือนสลับกันเดินไปเดินมาครับ
แล้วก็มีเมื่อวานตอนจะกลับบ้านมันจุกท้องทีนี้ก็เลยให้แฟนดูก็เป็นรอยตรงนี้

ยังไงดีล่ะคะคุณผู้ชมค่ะคุณแฟรงค์บอกว่าก็มันมีจริงๆอะ มีหลายจุดในบ้าน
บนกระเป๋าสตังค์ยังมีเลย เนี่ย บนกระโปรงกระเป๋ามีหมดเลยอะ
เหมือนกับคุยคุยอยู่แล้วอยู่ดีมันขึ้นมาอย่างนี้
ไม่รู้ว่าขึ้นมาตอนไหนทีมข่าวเลยอยากทดลองค่ะพี่อุ๋ย
วางโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้

แล้วก็ไม่มองในแฟมก็อย่าไปมองนะวางทิ้ง

พอกลับเข้ามา ไม่มีอะไรอะพี่อุ๋ยผ่านไปสิบนาทีได้

เป็นห่วงติเดี๋ยวไม่มีมือถือส่งข่าวอะ
แต่พี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะผ่านไปแป๊บนึง
คุณแฟรงค์ตะโกนบอกว่านี่นี่มีรอยเท้าเพิ่ม

ก็เลยไปดูอ้าวมีรอยจริง
แต่มันไม่ได้เหมือนกับรอยเท้าซะทีเดียวนะคะ

ติบอกเอางี้เดี๋ยวผมดมให้พี่อุ๋ย

คือดมรอยเท้าแล้วก็ดมแป้งดูด้วย

ใครเอาแป้งมาแล้วมาทำรอยหรือเปล่า
ติก็เลยบอกว่าไหนในบ้านมีแป้งกี่กระป๋อง

คนในบ้านก็เอากระป๋องแป้งมาให้ดู
ขวดสี่ยี่ห้อเป็นแป้งเย็นหนึ่งแป้งเด็กสาม

กลิ่นมันก็คล้ายกับกลิ่นรอยเท้าที่เจอนะคะ

แล้วก็คือสักพักนึงค่ะ
คุณแฟรงค์ก็บอกว่านี่ไงนี่ไง

ไปย่ำโทรศัพท์แล้ว

ทีมข่าวก็รู้สึกประหลาดใจอยู่เหมือนกัน
ตอนที่ติมานี่ไงพี่อุ๋ยนี่ไง

ติดกล้องวงจรปิดได้ไหมที่บ้านเนี่ยคุณเขียนมาสอน
ก็น่าจะดีนะจะได้รู้ว่ารอยนี้มันมาจากไหนนี่ไง

ตอนแรกรออยู่สิบนาทีไม่มีรอยอะไรบนมือถือใช่ไหม

นางสาวลำไพรมูลกายหรือแอร์อายุสามสิบห้าปีก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกัน
ว่า ยี่สิบสาม พฤษภาคมได้ยินเสียงคนเดินได้ยินเสียงคนกระโดด
ก็ถามพ่อนะคะพ่อของนางสาวส้มว่ามีใครขึ้นมาบนบ้านหรือเปล่า

ใช้คำว่าลอยเข้ามาในห้องแบบนี้

ไปดูที่ระเบียงก็ไม่มีใครไม่มีใครโยนลูกมะนาวมีแต่
ต้นมะนาว สิบมิถุนายนเห็นแป้งหกอยู่ตรงระเบียงก็เลยบ่น ครับ
ว่าอุ้ยละเลงเล่นแป้งสนุกเลยนะเนี่ยสักพักนึงลูกมะนาวลอย
มาที่ระเบียงอีกเหมือนกัน เธอก็ตกใจวิ่งออกจากห้องไปค่ะ
เธอบอกว่ามันก็เนี่ยมีเรื่องแปลกตลอดเลยประเด็นคือที่มา
ร้องสื่อให้ไปตรวจสอบแล้วอยากจะให้หมอปลาไปตรวจสอบอะเธอ
อยากจะรู้ว่ากุมารทองที่ชื่อว่าน้องมะนาวที่เธอตั้งให้
กันเองเนี่ยนะต้องการอะไร
เราก็นึกว่าใครมาแกล้งหรือเปล่าก็ไปส่องดูก็ไม่เห็นแต่เรา
ใช่ค่ะมีแค่เราสามคนอยู่ในบ้านค่ะแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า
ใครมาแกล้งหรือเปล่าก็ไม่เห็นมีใครแอร์ก็เดินออกไปดู แล้ว
ต้นมะนาวมันก็ ต่ำกว่าตัวห้องด้วยค่ะมันไม่น่าที่จะย้อน
ขึ้นมาได้ อืมคิดว่าเขาอยากจะชวนเราเล่นกันหรือเปล่ามาเล่น
กันเถอะ ไม่ไม่อยากเล่นหรอกค่ะ
ก็เลยทดลองเทแป้งใส่มือกำหมัดแล้วเอาสรรมือไปถูแป้ง
ดูดูนะรอยจะเหมือนเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เอานิ้ว แล้วติก็ทำเสมือนเชีย
คุณผู้ชมว่ายังไงล่ะแต่คุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าก็อาจจะเป็น

แต่คุณผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าสงสัยเป็นมือหรือเปล่า
แล้วก็เนี่ยไปทำรอยเอาไว้แบบนี้นะคะ ติ อืม

จะหลุดจากต้นแล้วลอยขึ้นมาอย่างนี้เหรอ ครับ ติไปยืนตรงต้นมะนาวนี่ตรงนี้ แล้วโยนลูกมะนาวขึ้นไป เพื่อทดสอบดูว่านอกจากกุมาร อืม

มะนาวได้แล้วคนโยนขึ้นไปได้ไหม พอโยนไปปุ๊บรีบวิ่งเข้าบ้านปั๊บมันเป็นยังไง ถึงไหม
มันก็เหมือนกับลูกมะนาวลอยไปอะเดี๋ยวติลองโยนนะคะปุ๊บ
มันก็ขึ้นมาที่ระเบียง ก็ใช่ไงก็เหมือนลูกมะนาวลอย
ก็ยังไงล่ะคะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เขาอยู่กันเจ็ดคน
คือมีเด็กอยู่นะคะมีเด็กอยู่ด้วยแต่เขาบอกว่าเด็กไม่เกี่ยว
เพราะว่าเด็กยังเล็กมากเจ็ดคนก็คือมีพ่อแม่นางสาวส้ม
มีน้องชมพู่อายุสี่ขวบนางสาวส้มกับในแฟรงค์
และลูกชายสี่เดือนและนางสาวแอร์ อยากให้หมอปลาไปหา
ใช่ใช่ใช่ ให้หมอติเอากล้องวงจรปิดไปติดก่อนได้ไหมคืนนี้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวหมอปลาค่อยไป คือบางทีบ้านที่ถูกไฟไหม้อะ ก็ก็ดีนะคะ
ไฟอยู่ดีลุกไฟ ติดกล้องวงจรปิดเมื่อไห
ท่านผู้ชมบอกไฟหายเมื่อนั้น ก็อ่าลองดูก็ได้มั้ง
เอาขึ้นอยู่กับความเชื่อกันแล้วกัน ใช่ค่ะ